ของเราเปิดฟลอร์อีกแล้ว วันนี้ขอรอต้อนรับลูกสาวพญานาคคนสวย
ปกติเราขอแต่ตัวเลขน้องธัญญาอาสยามมาคราวนี้มาพร้อมกับเพลงใหม่ที่มีชื่อว่า

แต่เพียงกลิ่นอุ่นไอที่คุ้นเคย สองยามเช้าฮอดแลงล่วงเลย จนว่า
แฟนเก่าบดซ่าวลูก
สร้างกังห่มเป็นพญากันไลลาลืมสิ้นบ่ตาวหา โอ้ ฟังได้ ลาสิเว้าสู่ฟังความผิดหวังให้ตกน้องสะได้ หักคือเก่าแม่น
จ้าสิย่างทางใดคันเขาทิ่มไป น้องสิท่าอ้ายตาวคืน ฮักคือเก่าฮักเจ้าบ่เปลี่ยนแปลง
ฮักเจ้าแหงแพงเจ้าปานน้อยตา
ฮักเจ้าหลายสิฮักเจ้าไปจนกว่า
ห้อยฟังจำยังแน่นแกนอยู่ได้
โดนปานใดก็ยังจำอยู่คือเก่า
บุญชาตินี้บ่พอสิได้เป็นคู่เจ้า
ลืมพอแต่
เปิดผ้าม่านกั้นแสงสว่างนอกกลางใจ
อายไปมีผู้ใหม่ไปนำเขาจอย
ยังบ่ทันได้เฮ็ดใจ หัวใจสบอย
น้ำตาน้ำย้อยไหล่ย้อยย้ำย้ำ

โอฮะโอฮะโอ โอฮะโอฮะ
ฟังเด้ออ้าย

น้องสิท่าอ้ายตาว

ฮักเจ้าบ่เปลี่ยนแปลงฮักเจ้าแหงแพงเจ้าปานน้อยตา
ฮักเจ้าหลายสิฮักเจ้าไปจนกว่าฮอดชาติหน้ามื้อฟ้าพังสลาย
ฮอยฝังจำยังแน่นแก่นอยู่ได้ โดนปานใดก็ยังจำอยู่คือเก่า

แฟนๆไทยรัฐได้ฟัง สุดยอดจริง ๆ นะสำหรับเพลงนี้แล้วคือหลายคนบอกว่าอุ๊ยธัญญามา
ในลุคนี้แต่มาเป็นเพลงเศร้าแล้วชื่อเพลงคือแฟนเก่าบ่เศร้าลืม
มันยังไงล่ะคะซีสเล่าหน่อยค่ะที่มาที่ไป
ก็จริงๆเป็นผลงานเพลงที่เราเป็นสายเพลงช้าอยู่แล้ว ค่ะ เราก็เลย อุ้ยจะไปเพลงเร็วก็ยังไงอยู่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ซึ้ง
ยากจังเลยก็เลยตัดสินใจว่าหาเพลงช้าพี่เบิ้ลปทุมราชก็หาช่วย
ก็เลยไปเจอเพลงนี้ของน้องหนำเตยค่ะหนำเตยเป็นคนเขียน ชื่อเพลงแฟนเก่าบ่เซาลืมค่ะ
พี่เบิ้ลก็เป็นโปรดิวเซอร์ให้เป็นผู้กำกับให้เขียนบทให้จัดการให้ทุกอย่าง

ทัศนะพี่ลูลูลาล่าเป็น แม่หนูแล้วก็แม่น้องกา ค่ะ

ค่ะก็ไปขอแรงพี่ๆมาช่วยช่วยกัน

ใช่ไหมอยากให้พี่เบิ้ลช่วยมาแต่งพงแต่งเพลง

ใช่จริงกว่าจะได้คิวเขาก็ยากค่ะต้องโพสต์ประจานเฟซบุ๊คว่า
ตอนนั้นเนาะเออ
แล้วจะบอกอย่างนี้คุณผู้ชมเพลงนี้นะน้องปล่อยมาประมาณอาทิตย์นิดเดียวเอง
อาทิตย์กว่าประมาณสิบวันยอดวิวตอนนี้ล้านกว่าไปแล้ว

จริงไม่ได้คาดหวังเยอะเลยค่ะเพลงนี้
แต่ว่าก็ขยันตั้งแต่ยังไม่ได้ปล่อยเพลงเลย
แล้วก็ให้แฟนช่วยเล่นแผ่นเสียงกัน
แล้วแผ่นเสียงมันแบบไปแบบเป็นหมื่น
เราก็เลยตกใจเฮ้ยแบบอุ๊ยขอบคุณทุกคนมาก
พอเพลงปล่อยออกมาปุ๊บก็เลยกลายเป็นแบบติดมา แรง ค่ะ ปัง เลย

ของพี่น้องชาวอีสานต่างจังหวัด

ค่ะเพราะว่าตั้งใจอยากจะสื่อออกมาแบบ
บ้านเลยพี่เบิ้ลก็บอกว่าเดี๋ยวเรามาเวย์เดิมกันดีกว่า
ว่าหนูก็ทำเอ็มวีในเมืองอะไรอย่างนี้มาเยอะมาก
แล้วเราก็เลยกลับมาบ้านเราดีกว่า
และอย่างที่บอกไปว่าคนกันเองทั้งนั้นการทัศนะทำไมต้องเป็นนุ่ม
คนนี้ถึงมาเป็นพระเอกเอ็มวีน้องเลือกเองเลยหรือเปล่า?
ว่าน้องการหน้าบ้าน

หล่อแบบบ้าน ใช่ใช่ ที่ชมแล้ว

มีซีนที่แบบขี่ควายซีนที่แบบเป่าแคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งน้องเหมาะหนูก็เหมาะเราก็เลยรู้สึกว่าต้องเป็นน้องการ
แล้วในซีนคือทำไมหนูต้องคว้าไมค์มาร้องเพลงให้เขาเขาแต่งงานอยู่อะ

เหมือนเราคิดไปเองว่าเราอยากจะอยากจะพูดจังเลยอะไร
แล้วก็มามาอวยพรให้เขา
ถ้าเป็นเอาความจริงนะ ใครจะไปงานแต่งแฟนเก่า เออ
เหนื่อยมากแต่งมาใสเออ
ถ้าเป็นความจริงแล้วจะกล้าไปจริงเหรอ?

ไม่ได้ระบุคนนะคนไหนก็ได้นะไม่ได้ระบุคน ไปบ่ไปบ่

แล้วถ้าเขาเชิญไปไหม มันไม่ใช่ที่ของ ลูกสาวลูกสาวเป็นคนจริง

ลูกสาวพญานาคอยู่แล้วสายมูเตลูก็ต้องเข้าด้วยเหมือนกันนะคุณผู้ชม
ไปขอพรที่ไหนมาบ้าง ไปมูที่ไหนมาบ้าง จริงๆอะ
พอชีวิตถึงจุดที่เงินเข้างานเข้า

จำไม่ได้หรอ มันหลายค่ะอีหลีบอกจำไม่ได้เลย แบบโอ๊ย
สาธุเด้อกับยกมือสาธุสาธุเด้ออันถ้าเกิดว่าอันลืมหมองใดก็มาเข้าฝันเอาเด้อค่ะ
แล้วมีมาเข้าฝันยังมา

ก็จะคิดเองว่าเราก็ค่อยนึกได้ว่า
แต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ไปบนค่ะก็แบบขอพร
เดี๋ยวเร็วนี้ก็จะทำบุญบ้านค่ะ

นอกจากงานเพลงแล้ว งานละคร ค่ะ
อุ๊ยขอโทษนะคะดาราท่านหนึ่ง

สวัสดีค่ะคุณเอสวัสดีค่ะขอต้อนรับนางเอกสวัส
เรื่องราวเนี่ยคุณเล่นเป็นแบบว่าดราม่ามีชงมีชู้ด้วยใช่ไหมอันนี้
ใช่ค่ะก็ขอบคุณผู้ใหญ่ทางไทยรัฐมากเลยค่ะ
ที่ให้โอกาสธัญญาได้เป็นประสบการณ์ใหม่
เหมือนเป็นการปลดปมตัวเองเลยว่าแบบเล่นดราม่าไม่ได้ร้องไห้ไม่เก่ง
แต่เรื่องนี้คือจะบอกว่าอย่างเมื่อวานนี้ไปถ่ายมา
คือร้องไห้ทั้งวัน แล้วเราแล้วเราทำได้เราดีใจมากๆเหมือนเป็นการปลดปลดล็อกตัวเอง

ชื่อเรื่องซีรานีที่รักตอนวังวนชู้

ใช่คือซึ่งแบบเป็นเรื่องผัวผัวเมียแบบแรงมาก
แต่ว่าเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราเราได้เล่นอะไรใหม่ ๆ เราดีใจมาก
ประสบการณ์ตรงบ่ค่ะหรือจังใส

ชีวิตจริงเขาหวานเวอร์จ้า
ไลฟ์สดขายของช่วยกันทำมาหากินขนาดนี้
ธัญญาว่าวกันซื้อว่าวกันตรงแต่งเลยบ่

ตอนนี้ยังไม่ได้พูดถึงขนาดนั้นค่ะ
ก็สร้างเนื้อสร้างตัวกันแล้วก็ช่วย
เขาก็เหมือนมาเข้าไลฟ์
แล้วก็ช่วยเราแบบโปรโมทสินค้าเข้าไลฟ์ทำ ไลฟ์ขายของ ค่ะ
นาคตไม่รู้เป็นไงแต่ณปัจจุบันคนนี้ใช่ที่สุด

เป็นตาฮักเนาะ
น่ารักทุกคนก็บอกว่าเขาน่ารัก

เออเขินบอกเขินอยู่หรอ
เขินอยู่ไม่เอาไม่กล้าเอามาเพราะว่ากลัวแบบพี่ๆจะแบบลวนลามเขา
อย่าใช้คำว่าพี่ๆค่ะ พี่แจ็คเกอรีนคนเดียวเท่านั้น เจ้าคือลูก
ว่าแล้วนะคะธัญญามาทั้งที

เอาทีมงานเอาแป้งมาหน่อยมาโรยน้องธัญญาแล้วเรามาขูดน้องกัน เป็นคนเป็นน้องสาวเป็นลูกสาว
หวานจริงต้องขอแบบสดแบบนี้แหละ

ใจพูด มาค่ะ บอกเลย เออ เอาเลข สามสิบเก้า อ่าสาม เก้า มาจาก ใสมาจาก ใสมาจากใสสามเก่านั่น หรอ นึกเอาค่ะ อ่า ก็พี่บอกให้หนูนึกหนูก็นึกให้แล้วนี่ไง
เลขสามอาจจะมาจากไทยรัฐเลขเก้าเลขดีเหมือนกันเท่านั้นเลย มงคลอะว่าไปแล้วกันเนาะ
ต้องฝากผลงานเลยค่ะฝากเจ้ามีอย่างฝาก โลด จ้ะ ค่ะ ก็
ฝากผลงานเพลงนะคะแฟนเก่าบ่เซาลืมนะคะ
ตอนนี้ก็ไปติดตามได้ทาง YouTube อาสยามมิวสิกนะคะล้านกว่าแล้วนะคะ
แล้วก็ฝากเล่นแผ่นเสียงติ๊กต๊อกด้วยฝากติดตามสินค้าทางติ๊กต๊อกด้วยนะคะ
แล้วก็ ฝากละครซีรีส์ใหม่ค่ะทางไทยรัฐทีวีฝากละคร
ชื่อเรื่องซีรานีพี่รักวังวนชู้ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวมีละครทางอีกช่องหนึ่งชื่อเรื่องมวยสดิ้งหมัดซิ่งสายฟ้าเป็นนางเอก
โอ้ มันมันมัน มั น ดัง นั้นงานปัง
วันนี้ขอบคุณน้องธัญญาอาสยามค่ะ